คุณสงการซึ่งมีข่าวว่าเลิกลากับแมทไปนานแล้วเนี่ย

เขาว่าอาจารย์กับสงการออกมาพูด
แต่สงการเมื่อวันอะไรติดคอเนี่ย

แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไร คือไม่ได้อยากจะถามแต่อยากถามอะ ก็ก็อย่างน้อยก็รู้ว่าเขา
ไม่ได้เลิกกันอะ เขาพูดอะไรกับพี่แมทเอ้ยกับพี่มดไหมคะ

แต่นางก็ดูเครียดไหมนางก็ดูเครียดนั่นแหละ

ก็มากับพ่อกับแม่สงการ

ล่าสุดคุณสงการเตชะนรงค์

ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นที่เกิดขึ้น
ยืนยันในอินสตาแกรมว่า
แมทและพกเป็นกลุ่มเพื่อนที่รู้จักกันมานานมากแล้ว

และข่าวต่างที่มีการแชร์กันเริ่มไปกันใหญ่แล้ว

ทั้งที่ความจริงไม่มีอะไรเลย
น้องคุณสงกรานก็โพสต์คุณแซน จนในสุดน้องสาว
อะไรอะไรก็โยงนางมาเกี่ยวด้วยหมดสวยสุดสุดอะ
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะคะ ที่เหลือลองไปอ่านกันดู
ก็แจนแจนก็คือน้องสาวของสงการ
นะครับก็บอกสงสารอะไรอะไรก็โยงมาที่นางเกี่ยวเกี่ยวด้วยซวยไปหมด
สวยสุดเลยค่ะความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะคะ
คนปล่อยข่าวอรังแก่คนอื่นเป็นสิ่งไม่ดี
บาปบุญคุณโทษมันมีจริงนะ
ทำอะไรเดี๋ยวก็ได้มันกลับไปหาตนเองหมดเลย
รู้ไหมว่ากรรมอะมันไม่ต้องไปรอชาติหน้าหรอกเดี๋ยวนี้กรรมมันติดจรวดนะ
ก็เนี่ย พอน้องเสร็จมาต่อแม่น้องแมทอีกนิดนึง จึ้งอยู่นะ
แม่ จบไปแล้วค่ะ อันนี้คือครอบครัวคุณสงกรานต์จบแล้วครอบครัวคุณสงกรานต์คือมีทั้ง น้องสาวค่ะ
ตัวเองก็ไปเจอแมทกับคือเมื่อวานตัวเองไปไหว้ลาหู ไปไหว้ลาหู
ทีนี้แม่น้องแมทก็ให้กำลังใจลูกสาวคือโดยรวมนะคะ
แม่ก็บอกให้เขาอดทนนั่นแหละค่ะแต่ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าให้จำไว้ว่านะคะ
ไม่ว่าจะทุกข์หนักแค่ไหนนะขอเพียงให้อดทนแล้วก็ยอม

เพราะว่าทุกทุกเนี่ยนะคะ
ย่อมสลายไปตามกาลเวลา
และสุดท้ายเราก็จะต้องผ่านมันไปให้ได้

ไม่มีพื้นที่สำหรับคนอ่อนแอ

จะอดทนผ่านมันไปให้ได้
กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา